ใครจะไปคิดว่าพี่แอนเนี่ยโอ้โหออกจากหลักสี่จะเข้าหลักห้าแล้ว
แต่ว่าผิวพันธุ์หุ่นเหินรูปร่างหน้าตาต่างยังคงเป๊ะเหมือนเดิมเลยนะคะ

คือขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกไม่เชื่อจริงนะว่านี่เหรอคือคนอายุจะห้าสิบยังเสียอยู่เลยนะคะ
พี่แอนบอกว่าทริปนี้เนี่ยนะเป็นทริปทะเลไปกับครอบครัวแล้วก็แก๊งพี่น้องในวงการด้วย
ก็เลยได้ภาพสวยแบบนี้มาฝากแฟนกันนะ
และที่สวมบิกินี่เนี่ยพี่แอนบอกว่าตอนนี้อายุจะเข้าหลักห้าแล้ว
อยากสั่งสมความมั่นใจในการฟิตหุ่นพอฟิตหุ่นมาหุ่นดีก็เลยต้องขอโชว์หน่อยค่ะ
ใช่เขินด้วยกลัวโดนติด้วยคือถ้าอ่านไปแล้วเนี่ยมันมีคอมเมนต์ในด้านลบก็อาจจะทำให้
เธอเสียเซลฟเธอก็เลยไม่อ่านดีกว่าแต่ถ้าถูกทาบทามให้ถ่ายแบบเซ็กซี่ตอนนี้
แอนบอกว่ายังยินดีนะคะด้านสามีชาวต่างชาติก็ไฟเขียวจ้าไม่หวงเลย
อิสระกับทุกทุกเรื่องและอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามพี่แอนก็คือ
เรื่องของลูกสาวน้องนนนี่ที่ขอให้คุณแม่เทรนด์เรื่องฟิตหุ่นให้
จนตอนนี้เนี่ยน้องนนนี่น้ำหนักลดไปถึงสิบกิโลกรัมภายในระยะเวลาสองเดือน
แอนบอกว่าไม่ทำอะไรมากเลยแค่ดูแลเรื่องอาหารการกินก็เท่านั้นเอง
และสาเหตุที่น้องนนนี่เนี่ยอยากจะลดหุ่นให้ปังก็เพราะว่าต้องการจะได้ไซส์หุ่นเท่ากับสาวในเมืองไทยเท่านั้นเองค่ะ
ไปทะเลพี่ก็ต้องใส่ชุดว่ายน้
คุมอาหารหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจไม่มั่นใจบ้างเราก็ต้องใส่ไปก่อนค่ะ
มั่นใจพลังมาจากภายในค่ะความมั่นใจก็มาจากภายในเช่นเดียวกันค่ะ
ไม่กล้าดูค่ะ มีชมมีชมชมบ้างหรือว่าก็ก็แล้วแต่อันนี้เราก็ถือว่าเราเป็นเป็นเป็นบุคคลสาธารณะ
แม่ที่เมืองไทยมีแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
หิวก็ให้ทานน้ำดื่มเป็นแบบน้ำปานะเป็นพระไปยินดีรับ
ฟิตหุ่นฟิตหุ่นคอยพรุ่งนี้ต้อง sit up หน่อยค่ะ
อันนี้ต้องรอลุ้นแล้วนะว่าเมษาเนี่ยจะได้เห็นความเซ็กซี่ของพี่แอนหรือเปล่าเนาะ